พรรคกระเพื่อมไปถึงกกตเพราะว่าต้องการคำชี้แจง บางฝ่ายก็ออกมาบอกว่านโยบายที่พูดมานั้นเนี่ยมันจะนำไปสู่หายนะทางการเงินการคลังหรือเปล่า แต่ต้องบอกแบบ
ว่านโยบายของพักเพื่อไทยนั้นเหมือนเป็นการเสิร์ฟอาหารคอร์สใหญ่
แบบนี้ว่ามันยังไม่จบเพราะว่าจะมีอาหารจานสุดท้ายออกมาในช่วงโค้งสุดท้าย

ติดตามพร้อมกันในเจาะสนามการเมืองครับ ดอกแรกว่าอึ้งแล้วกับนโยบายพรรคเพื่อไทยที่เสนอให้ขึ้นค่าแรงหกร้อยบาทปริญญาตรี สองหมื่นห้าพัน บาทเจอดอกสองเข้าไปหลายพรรคถึงกับร้องกันระงมกับ
นโยบายแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทให้กับทุกคนที่มีอายุตั้งแต่ สิบหก ปีขึ้นไป
พอหลายพักเริ่มตั้งหลักกันได้ก็เปิดปฏิบัติการเตะตัดขา

มันเป็นสิ่งที่ มันเป็นการเป็นนโยบายสุดโต่งหาเสียงมากเกินไป
แล้วก็เรามีตัวอย่างประเทศที่ล่มสลายอย่างเวเนซุเอลาประชานิยมสุดโต่ง
ประเทศก็แทบพังพังไปแล้ว
ไม่ใช่โยนไปให้แบบนี้อย่างนี้อย่างนี้ก็แจกเงินเดือนให้กับ คนไทยเลย
เป็นรัฐสวัสดิการเป็นอีกระบบไปเลยคงลำบาก

นโยบายแจกเงินดิจิทัลเป็นเพียงเสี้ยวเดียว
พักเพื่อไทยนำมาใช้สู้ศึกครั้งนี้
ซึ่งได้รับเสียงตอบรับล้นหลาม
แม้ว่าบรรดานักวิชาการจะออกมาเตือนในทิศทางเดียวกันว่า
สุ่มเสี่ยงที่จะนำประเทศไปสู่จุดวิกฤต
หากหาเงินมาใช้ได้ไม่ทันเวลา
นโยบายที่กลั่นออกมาจากทีมเศรษฐกิจของพักเพื่อไทยรอบนี้
มีการวางแผนกันมาอย่างดี
เหมือนการกินอาหารชุดที่เริ่มจากเซ็ตเรียกน้ำย่อยอย่างข้ามแรงหกร้อยบาท
ปริญญาตรี สองหมื่นห้าพัน บาท
และมาเมนคอร์สกับเงินดิจิทัลอีกหนึ่งหมื่นบาท
นี่เป็นเพียงชุดอาหารข่าวเท่านั้น
และเชื่อว่าเมื่อใกล้ถึงวันลงคะแนน
คงจะมีชุดอาหารหวานออกมาปิดท้าย

ซึ่งก็ยังไม่รู้ว่านโยบายสุดท้ายที่พักเพื่อไทยจะปล่อยออกมา

งบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่กำลังจะออกมานั้น
เมื่อหากงบประจำงบผูกพันและการใช้หนี้เงินกู้
จะเหลือเงินราวสองแสนล้านให้รัฐบาลหน้าจับจ่ายใช้สอย
แล้วนโยบายแจกเงินดิจิทัลหนึ่งหมื่นบาท
จะออกหัวหรือออกก้อยคงต้องรอดูกัน
เพราะนี่คือการใช้นโยบายวัดใจประชาชน
สู้กันหมดหน้าตักจากกระเป๋าเงินของคนไทยทั้งประเทศ
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน